เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์
ถ้าผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเมืองอุทัยธานีเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ยักษ์ครับ
แดนยังคงอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ

ซึ่งไฮไลท์ของบริเวณนี้ก็คือ
หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้ยักษ์

เราไปคุยกับพี่พายุแกนนำอนุรักษ์ป่าของหมู่บ้านแห่งนี้กันครับ

พี่ประยุครับ ที่นี่ชื่อว่าหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านปัจจุบันเรียกว่าสนำหมู่บ้านสนำ
อพยพมาจากเวียงจันทร์ครับเป็นลาวข้าง

ก็คือครึ่งไทยครึ่งลาวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมประมาณ นั้นครับ

อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ยักษ์อันแรกที่เราจะมาเจอใช่ไหมครับวันนี้

ผมดูแล้วนะ เอาแบบคร่าวๆเลยนะ สี่สิบ กว่าเมตร

เอ่อ

น่าจะประมาณร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ

ทำไมที่นี่ถึงมีต้นไม้ยักษ์เยอะจังเลยครับ
เดิมทีต้นไม้ยักษ์แต่ละต้นที่เกิดที่เนี่ย
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติตั้งแต่สมัยยังไม่อพยพกันมาอยู่ที่นี่
เป็นความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ครับ
ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในต้นไม้ยักษ์ที่กระจายอยู่ภายในหมู่บ้านเท่านั้น
ต้นต่อไปใหญ่กว่านี้อีกครับ

โอเคได้ท่านเดี๋ยวไปดูต้นที่สองกันเลยครับ
โอเคพี่พิยุครับเมื่อกี้เราไปเจอแล้วต้นหนึ่งนะครับ

อ่านี่คือต้นไซโอบครับ

หมายความว่าคืออันที่เราเห็นคือหนึ่งต้น

ร้อยกว่าปีขึ้นเลยนะครับ ใช่ใช่ครับ แล้วอันนี้คือต้นใหญ่ที่สุดของที่นี่หรือเปล่าครับ
โอ้นี่ยังจิบจิบครับ มันยังมีใหญ่กว่านั้นพี่แดนเดี๋ยวผมจะพาไปดูให้เห็นกับตาเลยว่ามันใหญ่ขนาดไหนจิ๊บจิ๊บเหรอ
และตอนนี้เราก็มาถึงต้นไม้ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของป่าแห่งนี้
กับต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ต้นผึ้งหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นเชียง อายุมากกว่า สามร้อย ปีเลย
ซึ่งเมื่อได้เห็นต้นไม้นี้แล้วต้องร้อง โอ้โห จริง ๆ เลยครับ เพราะมันทั้งใหญ่และสูงมากๆเลยครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย ใช้โดรนวิ่งขึ้นไปวัดความสูง มันได้ ห้าสิบสาม เมตรอะ อ่าฮะ
ครับ
วันนี้ผมพาเด็กๆโรงเรียนวัดสนำอยู่แถวนี้ครับ เราจะมาลองจับมือกันท้าพิสูจน์เลยว่าจำนวนกี่คน ครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มนับแล้วนะครับ เราจะวนขวาผมคือ หนึ่ง น้องคนนี้คือ สอง นะ

โอเคนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เราไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่น่าจะใกล้ๆจบละ
เก้า สามสิบสามเอ็ด สาม สามสอง

เอางี้ได้ไหมทุกคนเรามาจับมือกันนะ แต่แทนที่เราจะเป็นวงกลมเราทำเส้นตรง
ดูซิว่าเส้นแบบว่าจะยาวขนาดไหนไหมโอเคไหมทุกคน

นี่นะครับ เราเราค่อยๆเดินกันนะครับ ลองดูดิ
ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่ารอบต้นไม้เนี่ย
สมมติว่าเราทำเป็นเส้นยาวแล้วจะยาวเท่าไหร่นะครับ
นี่เลยจากผมไปถึงพี่ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีชมพู

เด็กและผู้ใหญ่จับมือกันรอบภูพร
ของต้นเชียงได้ สี่สิบเอ็ด คน

ทีเดียว ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากจริง ๆ เลยนะครับผม
น่าจะแบบใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเลย
ใครอยากมาชมความอลังการของต้นไม้ยักษ์ต้นนี้ก็มาได้เลยครับ
ที่อำเภอบ้านไร่อุทัยธานี
จากป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ยักษ์ เรามาปิดทริปที่โรงแรมที่ถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขา
และธรรมชาติ อวตารสปา เมาน์เทน สวีท รีสอร์ท อุทัยธานี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หน่องใช่ไหมครับผมครับผมโอเค
ที่นี่ชื่อค่อนข้างยาวเลยนะครับ ชื่อว่า Avatan Spa
วตารก็คือการ reborn ครับผมหรือการกลับชาติมาเกิดครับผมครับผมครับ อ
วตารแปลว่าการเกิดใหม่ครับ
เป็นคอนเซปต์ของทางโรงแรมที่อยากให้คนที่เข้าพักได้ความสุขและเอาความทุกข์มาทิ้ง
และกลับออกไปแบบมีพลังงานดีๆ
คือคอนเซปต์ของที่นี่คือเหมือนกับอ่าจะเป็นอ่าตึกสามแฉกเหมือนเป็นใบพัดนะครับผม อ่าโซนนี้คือจะ
เหมือนกับเหมือนอยู่ในถ้ำ ซึ่ง

ตั้งแต่ห้องพักที่ออกแบบและตกแต่ง
ให้เหมือนกับว่าเรานอนอยู่ในถ้ำเลยทีเดียว
เราจะปั้นเป็นเหมือนกับเป็นหินงอกหินย้อยครับ
เพราะว่าที่นี่คือกับถ้ำจะเยอะ

โอ้ห้องน้ำก็ยังเป็นคอนเซ็ปต์ถ้ำอยู่นะครับ

อ่าเวลาอาบน้ำคือเหมือนกับเราอาบน้ำตกครับ

ไฮโซมาก

โอ้โห นอกจากห้องพักแล้วนะครับ
ยังมีระเบียงอีกด้วยแล้วก็ดูวิวสิครับ
โอ้โหวิวสวยมากเลย
โหแล้วทุกห้องมีน้ำแบบนี้หมดเลยไหมครับ
มีทุกห้องครับผมเพราะว่าน้ำจะจะมีล้อมรอบครับ
เหมือนกับเราสามารถเอาเท้าแช่น้ำได้ครับผมครับ
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อเวลามาที่นี่
นั่นก็คือการทำสปาเกลือ

และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนั่นเอง
โอเคตอนนี้เรามาถึงที่เกลือสปาแล้วนะครับ
ผมขอถามก่อนเลย นี่คือเกลืออะไรครับ

เกลือนี้คือกรรมวิธีในการผลิตค่อนข้างที่

ก็คือจะมีที่เดียวในประเทศไทยครับผม
ทำสปาเกลือแบบนี้เป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อกระดูกต่างๆครับ แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกก็เป็นการล้างสารพิษที่มีอยู่ในตัว
ได้ดี ประโยชน์เยอะในราคาที่ไม่แพง เพียงแค่ครั้งละ ห้าร้อย บาท
องครับ ขับสารพิษออกจากร่างกายไปแล้ว เรามาเติมสารอาหารดีๆเข้าร่างกายกันบ้างดีกว่า
ที่อวตารเขาไม่ได้เด็ดแค่สปาอย่างเดียว เรื่องของอาหารก็รสชาติดีไม่แพ้กันครับ

อย่างแรกที่จะแนะนำคือจะเป็นยำดอกไม้ครับผม ซึ่งยำดอกไม้นี่คือพิเศษตรงที่กุหลาบครับโอเค
ชอบตรงที่มีหอมดอกไม้จริงๆนะครับ
อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำครับจะเป็นอวตารพาเพลิน
อวตารพาเพลินเหมือนกับว่าเวลาลูกค้าทานไก่รู้สึกว่ามาอวตารคือต้องเพลินเพลิดเพลิน
ค่อนข้างที่จะกรอบครับ อืม อร่อยที่สุดจริงๆ
ไก่ทอดได้ดีมากนะครับทอดกำลังดีทุกคนครับ
มาที่นี่ต้องกินจานนี้นะครับ
โอ้โห วันนี้ผมครบรถมากเลยนะครับที่อุทัยธานี
เราได้เจอวิวสวยๆ ได้ประชนภัยในป่าดึกดำบรรพ์นะครับผม
แล้วก็ได้มาพักร่างกายที่รีสอร์ทสวยๆแบบนี้
วันหยุดหน้านะครับแดงขอเสนอเลยนะครับว่า
เวลาจะไปพักที่ไหนนึกถึงอุทัยธานีเป็นที่แรกเลยครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์
โอ้โห ไทยแลนด์เย้